รื่องนี้เนี่ยกระแสบนโซเชียลค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีความคิดเห็นที่ ทั้งเห็นด้วยกับสิ่งที่มีคนไปช่วยนะคะสำหรับบอกว่าเอ้ยเห็นสุนัขเหล่านี้เดือดร้อนปุ๊บเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็มีความคิดเห็นที่แบบตอนแรกเอ๊ะคิดว่าไม่คิดอะไรแต่เห็นแล้วสะเทือนใจพอสมควรค่ะ
ชาวเน็ตนะคะบางส่วนเนี่ยก่อนที่จะได้รู้เรื่องทั้งหมดนะคะให้ความคิดเห็นบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เอ๊ะรู้สึกว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่านะ
ตอนแรกนะคะบอกว่าโอ้โหจะต้องมาทะเลาะกันกับพระเลยเหรอแค่สุนัขมาเดินลากรถเล็กๆตามออกมาบิณฑบาตด้วย
ก็ดูน่ารักดีออกไปแจ้งความจับท่านทำไมค่ะแต่เมื่ออ่านเนื้อข่าวแล้วโอ้โห
เปลี่ยนความคิดทันทีรู้สึกรู้สึกสงสารสุนัขทั้งสามตัวมากๆนะคะ
ที่มีปัญหาเรื่องของสะโพก เนื่องจากต้องลากของหนักเป็นเวลานานด้วย
ว่ามีผู้ใจดีรับสุนัขทั้งสามตัวไปเลี้ยงแล้ว
ตั้งชื่อให้สุนัขทั้งสามตัวใหม่ด้วย โดยพันธุ์ผสมบางแก้วตั้งชื่อว่าน้องหนึ่งค่ะ
ชาวเน็ตเองก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
บอกว่ารู้สึกสงสารสุนัขทั้งสามตัวนี้มากๆ
ก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากๆนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องทำค่ะ
เขาเนี่ยไม่ได้ตัวใหญ่โตอย่างช้างจะไปลากของหนักๆได้ยังไง
เขาหิวน้ำเจอน้ำดองบนถนนเขาก็หยุดเลียกินกัน
ภาพนี้ดูแล้วสำหรับคนเลี้ยงหมามันหดหู่ค่ะ
คุณแอดจังแวนก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นคนรักสุนัขนะคะ
ก็มีคนมากดไลค์ความคิดเห็นนี้ถึงหลายคนเลยทีเดียว สิบ คนเลยทีเดียวนะคะ
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อิสนุยนะคะ บอกว่าเห็นมากับตา
ผ่านมาหน้าบ้าน เราเอาของถวาย มีรถตู้ตามมาขนของ
เสร็จแล้วอ้าวพระขึ้นไปขับเองต่อเลยค่ะ
อึ้งอยากจะเอาของที่ถวายคืน
นี่ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะพระขับรถตู้
ผิดไหมเหมาะสมหรือเปล่านะคะ
ส่วนคุณนัชชารีออม หวดสำราญนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นว่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นพระรูปเดียวกันหรือเปล่า
เคสเดียวกันนี่แหละ โดนแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ประกอบกับสมหวังเป็นหมาแก่แล้ว
ต้องลากรถที่หนักก็เลยมีปัญหาเรื่องข้อต่อสะโพก
ทางกลุ่มคนรักสัตว์จึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยสมหวัง
ถ้าใช่พระรูปเดียวกันก็ถือว่าแย่มากนะ
เพราะพระรูปนี้เนี่ยตระเวนไปทั่วเลยไม่ค่อยได้อยู่วัดนะ
ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ชาวเน็ตก็ค่อนข้างแอนตี้นะคะที่สุดแล้ว